มาลุมมาตุ้มในการตามหาความจริง
ทวงคืนความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม

คุณแม่เนี่ยนะฮะวันก่อนจะเป็นลมไปขึ้นโรงพัก

แต่ว่ามันมีคลิปนี้ออกมาครับคุณผู้ชมฮะ
เอาโอเค อย่างวะ อย่างวะ อย่าหาท
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับมีคนเข้าไปถ่ายภาพได้
อุ้ยคุณแม่ที่ที่ไหนเนี่ย ยูเนียนมอลล์

แค่เดินเดินผ่านหรือเปล่าเดินทะลุห้าง

เสื้อขาวก็คือคนที่ประคองคุณแม่ตอนเป็นลมที่โรงพักใช่ไหม
อ๋อตอนที่จะขึ้น บันไดแล้วจะ เป็นลม คนเดียวกันใช่ไหม ค่ะอ๋อผมไม่สังเกตอ๋อไม่

คนนี้แหละฮิ้วปีกคุณแม่ลงมาจากโรงพัก
นั่นแหละฮะอย่างที่บอกไปวันก่อนนะครับ
ขึ้นโรงพักนะฮะจะเป็นลมนะครับนักข่าวถามเรื่องนั้นเรื่องนี้
คุณแม่บอกขู่จะกระโดดจากบันไดโรงพักลงมา
แต่นี่แหละครับมีคนไปเจอที่ยูนิตมอร์ฮะ
แล้วก็เห็นหลังไวเดินช้อปปิ้งอยู่นะครับ
คุณแม่มากับเพื่อนสนิทเป็นผู้ชายนะครับ
คนที่นะฮะประคองคุณแม่ที่โรงพักนั่นแหละครับ
แล้วก็ตามรายการที่คุณแม่ไปออกก็จะมีเขาติดตามไปด้วย
ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามองกันแบบไม่อคติ
ก็ไม่แปลกอะไรคุณแม่ก็จะเดินซื้อเสื้อขาวดำไง

แต่จะใช้เหตุผลนี้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ

หลังจากเครียดจากการถูกสอบสวนจากตำรวจ
เพราะว่าคุณแม่ท่านก็เป็นสายบันเทิงอยู่นะ
อันนี้ชาวเน็ตพูดนะครับ นะครับจำได้ไหมล่ะ ครับ
ตอนที่ให้สัมภาษณ์นักข่าวแม่เคยบอกว่าแม่ไม่เครียดเลย
คดีน้องแตงโมเนี่ยยังร้องเพลงคาราโอเกะได้รางวัลระดับเพชรอยู่เลย
ร้องเพลงเดี๋ยวจะได้ฟังเสียงเพลงที่คุณแม่ร้องด้วย
ครับ นะคะนี่แต่ว่าขอบคุณทีมงานมากเลยนะคะ
ใส่ซาวประกอบเอี่ยงวะ
นี่คือคำถามที่สังคมถามไปที่ตัวคุณแม่ด้วยนะคะ